มีคลิปคลิปหนึ่งจะให้ดูค่ะแล้วก็ตั้งคำถามตามมาทันทีเลยว่า
นี่ห้องเช่าหรือบ่อขยะคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้พร้อมกันนะคะ

กระทืบเลย โควิดเลย เออไอ้ โอ้ยมันเห็ดจังสิมัน
ไหวดอก ต้องเอาสตาร์เตอร์ด้วยนะสตาร์เตอร์ไม่ติด ถอดได้ไหม ถอดก่อน โอ้ บอกอันอันที่เขามานั่งกิน
โอ้โห อยู่ไปได้ยังไงฮะ เออ ตอบได้หรือยัง
นี่ห้องเช่าหรือบ่อขยะ คำตอบคือมันคือทั้งห้องเช่า

ขยะในคราวเดียวกันค่ะ คุณผู้ชมเห็นนะคะคือมันไม่ต่างจากบ่อขยะแล้วค่ะ
เพราะมีขยะชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ทั้งถุงพลาสติกกล่องข้าวขวดน้ำถ้วย
ถังกระมังหม้อหม้อหุงข้าวจานชามมาหมดค่ะขยะเปียกขยะแห้ง
ไม่คัดด้วยนะเกลือนไปหมดสกปรกมากนะคะ
เจ้าของห้องเช่าบอกแบบนี้แถมยังมีขวดใส่ปัสสาวะอยู่ด้วย
คุณขวดใส่ปัสสาวะมันกลิ่นเหม็นมากค่ะ
คลุ้งไปทั่วห้องเลยนะคะ นั่นสิไว้เป็นปุ๋ยหรือเปล่านะคะ เก็บไว้ทำไมอะ
อยากดังเดี๋ยวจัดให้เขานำเรื่องนี้มาเผยแพร่พร้อมกับระบุข้อความบอกว่า
อยู่กินนอนไปได้ยังไงเห็นแล้วแทบพุ่งหมายถึงอ้วกจะพุ่งอะนะคะ
ตะลึงทั้งหมู่บ้านพิกัดห้องแถวป้าจำรัฐที่ตำบลบางน้ำจืดจังหวัดสมุทรสาคร
ขออภัยคุณผู้ชมที่ทานข้าวเช้าอยู่ณตอนนี้ด้วย เจ็ดนาฬิกาสิบสี่นาทีนะคะ
ทีมข่าวของเราพอเห็นเรื่องแบบนี้แล้วนะคะก็ต้องพุ่งตรงไปที่นี่เลยค่ะ
ไปที่ห้องเช่าป้าจำรัฐนะคะป้าจำรัฐแกพาไปดูอ้าวมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ
เมื่อสักครู่ before อันนี้ after ค่ะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วน่าอยู่เหมือนเดิมแล้วนะคะ
ป้าจำรัฐเล่าบอกว่าคุณผู้ชมอยากรู้ไหมมันเกิดอะไรขึ้น
ฟังนะ ป้าบอกว่าเดิมห้องนี้มีหนุ่มโรงงานมาเช่าอา
ศัยอยู่เพียงลำพังมาประมาณสองปีแล้ว ผู้ชายคนนี้ลักษณะนิสัยคือ
ไม่ค่อยสูงสิงกับใครเช้าแต่งตัวดีใช่นะไปทำงาน
เนี่ยเขาถึงบอกว่าคนเราอย่าดูกันแต่ภายนอกนะ
เช้าแต่งตัวดีไปทำงานเย็นก็กลับห้องพัก
ทุกวันที่สิบของเดือนป้าจำรัฐแกก็จะมาเก็บค่าเช่า ครับ
แต่ว่าเดือนล่าสุดเนี่ยคือพอจะไปเก็บค่าเช่า
ปรากฏว่าผู้เช่าเนี่ยล็อกห้องแล้วก็หายไปตั้งแต่ต้นเดือนนะคะ
กลับมาที่ห้องพักอีกเลยประกอบกับว่าเพื่อนข้างห้องเนี่ย
จำรัฐแกเล่าบอกว่าเพื่อนข้างห้องของหนุ่มคนนี้
มาฟ้องบอกว่ามีแมลงสาปเข้ามาในห้องเยอะมาก
ก็คือน่าจะนี่แหละต้นต่อต้นเรื่องนะคะ
ก็เลยตัดสินใจไปเปิดห้องดังกล่าวโอ้ลมแทบจับค่ะช็อกเลยนะคะ
ไปพบขยะกองใหญ่คุณดูเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือมาจากห้องนั้นห้องเดียว
ไปพบขยะกองใหญ่แล้วส่งกลิ่นเหม็นลักษณะคือเหม็นเน่าอะค่ะ
แมลงสาปเป็นฝูงเลยนะคะสักประมาณร้อยตัว
ข้าวของก็พังเสียหายไปหลายรายการคุณดูนะนะฮะ
เพราะฉะนั้นก็ป้าจำรัฐบอกว่าไม่เข้าใจเหมือนกัน
ลักษณะแบบเนี้ยไอ้คนที่มาเช่าห้องเนี่ย
อยู่ไปได้ยังไงนะคะป้าบอกว่าก็เคยสงสัยนะ
ว่าทำไมหนุ่มโรงงานคนนี้ไม่เคยมาซักผ้าแม้แต่ครั้งเดียวเลย
แล้วก็แต่งตัวได้ดีมากป้าบอกคำตอบอ๋อรู้แล้ว
ผ้าที่ใส่เนี่ยไม่ซักเพราะทิ้งไว้เลย
แล้วไปหาชุดใหม่มาใส่ไม่เคยจะซักเลยนะคะเออ
คุณเพราะมันมีกองผ้ารวมอยู่กองพะเนินเหมือนกัน โอ้ตาย
ฟังเสียงป้าหน่อยค่ะ อ๋อนอนอยู่หน่อยเดียวเองครับ
ครับ แล้วตรงนี้ก็ท่วมหัวหมดเลยจะมาถึงหน้า
เป็นขยะหมดเลย เป็นขยะ สูง
คือก่อนที่จะไปเช่าห้องพักเนี่ยทุกคนต้องทำสัญญาถูกไหม
มีเงินประกันเงินประกันส่วนนั้นป้าจำรวจบอกว่า
หนูมันไม่พอหรอกไม่พอค่าซ่อมแซมหรอกนะคะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ป้าจำรัฐวอนขอร้องขอก็คือ
อยากให้คนเช่าห้องนี้หนุ่มโรงงานคนนี้กลับมาเคลียร์
กลับมาเคลียร์แล้วจะไม่แจ้งความดำเนินคดีใดทั้งสิ้น
อันนี้ป้าบอกว่าถือเป็นบทเรียนชิ้นใหญ่ชิ้นโตของป้าเลยนะ
ว่าหลังจากนี้จะต้องมอนิเตอร์คนที่มาเข้าห้องพักคุณต้องหมั่นไปตรวจสอบนะคะ

แมลงสาปเนี่ยจากห้องนั้นไปห้องนู้นแล้วค่ะนะคะ ขนลุกเลย
ไม่รู้จะร้องเพลงอะไรเช้านี้เจอข่าวนี้เข้าไป ค่ะ